คุณผู้ชมเป็นสะพานในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ครับ
เสร็จแล้วมีหนุ่มสิบแปดปีเขาขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามสะพาน
วิวสวยไงท้องฟ้าก็สวยวิวก็ดีเขาเลยมีการยกมือถือขึ้นมา
กะว่าอ๋อขับมอเตอร์ไซค์ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไป
แล้วถ่ายวิวไปสุดท้ายพุ่งชนนักปั่นจักรยาน
คือเหมือนกับมือหนึ่งก็คงจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์
อีกมือหนึ่งก็จับโทรศัพท์เพื่อถ่ายวิวท้องฟ้า
สุดท้ายเสียหลักพุ่งชนนักปั่นแล้วก็จักรยานอีกสองคัน
มูลค่าความเสียหายคุณผู้ชมรู้ไหมคะ จักรยานสองคันสี่แสนบาท คือจักรยานเขาแพง
แพงมากแล้วใครจะไปรู้คะว่าแบบโอ้โหชนจักรยานไปแบบนี้เคราะห์ดีมากนะคะ
ปั่นสองคนเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองส่วนนี้คือสภาพมอเตอร์ไซค์
เป็นมอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ สีขาวของนายชัยนรงค์ด่านนครวัย สิบแปด ปี
แม่ขับมอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานอยากจะถ่ายวิวนะคะ
แต่พอถ่ายวิวจังหวะช่วงนั้นไปเนี่ยคงแบบมองไม่เห็นนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวเองก็บอกว่าตอนนั้นคือตั้งใจกะว่าจะถ่ายวิวท้องฟ้าสวย
แต่ว่ามองไม่เห็นว่ามีคาราวานของตัวนักปั่นจักรยานจอดพักรถอยู่ไหล่สะพาน
ก็เลยทำให้เสียหลักชนทั้งคนชนทั้งจักรยานจนพังเสียหายแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเลียบมอเตอร์เวย์ค่ะช่วงขาเข้าชนบุรี
พื้นที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราตำรวจก็รุดไปตรวจสอบทันทีนะคะ
ส่วนตัวคนเจ็บเนี่ยค่ะตำรวจก็ได้พูดคุยกับนักปั่น
นักปั่นสองท่านที่บาดเจ็บนะคะคือนายกิตติยามีชำนาญวัยสามสิบแปดปี
บาดเจ็บที่ขาแล้วก็มีนางสาววรรณกรสุพรวัยห้าสิบปี
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยมีแผลถลอกตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะส่วนจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมคะ
มีจักรยานสองคันเดี๋ยวดูไปพร้อมกันคันแรกเป็นจักรยานสีน้ำเงิน
อันนี้คือราคาสองแสนบาทค่ะ แล้วก็อีกคันนึงเป็นจักรยานสีเขียวนะคะ
แล้วก็พกพาง่ายแล้วก็ปั่นไปแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมสุดท้ายโอ้โหเสียหายเยอะมากรวมเบ็ดเสร็จแล้วสี่แสนกว่า
ทีนี้จากการสอบถามตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์คนที่ไปพุ่งชนเขา
เล่าให้ฟังก็บอกที่ชมพู่บอกไปเลยอะ
เพราะว่าถ่ายวิวนี่แหละก็เลยทำให้เสียหลักพุ่งชนแบบนั้นนะคะ
เบื้องต้นเขาก็คงเหมือนต้องมีการคุยกับประกงประกันต่าง
เพื่อที่จะเจรจาค่าเสียหายต่อไป
ลองฟังเสียงคนขี่มอเตอร์ไซค์หน่อยค่ะ ท้องฟ้าอยู่พี่แล้วผมหันไปทีผมก็เห็นคนถ่ายเขาน้องเขาไปแล้วพี่ อ๋อหันไปถ่ายรูปท้องฟ้า ใช่ผมก็เลยขี่ชิดในมาผมไม่รู้จักรยานข้างหน้าพี่ อ๋อ เขาขี่กลางพี่แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเขาเล่นเล่นโทรศัพท์ปุ๊บ เราก็ มาเข้ามาเลย เข้ามาเลยเพราะผมเห็นอยู่เห็นกันหมดเพราะเราคุยกันอยู่ว่าจะไปทางไหนดี ผมก็เลยมาริมไงพี่เพราะว่า อ๋อ

ไม่ใช่แค่รถยนต์จักรยานเองมอเตอร์ไซค์เอง
ถ้าขับรถอยู่ขี่รถอยู่กรุณามือจับแฮนด์จับพวงมาลัย
อย่าเลยนะคะอันนี้เตือนหน่อยระวังอันตรายถึงชีวิต

ความเสียหายเยอะจังเลยนะครับ